คุณผู้ชมค่ะสถานการณ์ฝนในบ้านเรา
ยังคงมีตกหนักหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปนะคะ

ของในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม
ซึ่งถือว่าเป็นฤดูมรสุมของประเทศไทยค่ะ

คงพบว่ายังมีร่องมรสุมนะคะ
พาดผ่านทางตอนกลางของประเทศทำ
ในช่วงนี้นะคะยังคงมีฝนตกหนักอยู่บวกกับ

ยังคงหอบนำฝนเข้ามาตกในประ
ทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น
ที่ไหนที่เป็นพื้นที่ฝนตกซ้ำ

ส่วนสถานการณ์คลื่นในระยะนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ
ทั้งสองฝั่งคลื่นสูงราวหนึ่งเมตรค่ะ
วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่
สหรัฐอเมริกาเพราะว่าที่นั่นเผชิญกับพายุ

ไอด้าค่ะคุณผู้ชม นี่คือทอร์นาโด

เนียค่ะจากอิทธิพลของพายุไอด้าค่ะ

ส่วนในระยะนี้หลายพื้นที่ยังก็ยังทำให้ระยะพื้นที่โดยเฉพาะนคร